ที่จังหวัดปราจีนบุรีจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวปากหม้อน้ำวนอร่อยสุดๆไปเลย
นี่ค่ะบรรยากาศเก๋เนอะเป็นแบบว่าเป็นรางสายพานวนไป
วนไปใครอยากตักอะไรก็จัดมาเลยนะคะนี่ค่ะคุณผู้ชมบรรยากาศสบายสบาย
กินกันเพลินคว้าหยิบกันได้สะดวกนะคะที่เห็นอยู่ก็คือ
จานก๋วยเตี๋ยวปากหม้อวางไว้ที่รางเลื่อนน้ำวนหมุนผ่านหน้าลูกค้าไป
เหมือนในร้านอาหารญี่ปุ่นหรูกันเลย ใครชอบไส้อะไรก็หยิบมาใส่น้ำซุปรับประทานได้เลย จริง
ส่วนน้ำซุปก็เติมได้ฟรีนะคะ มีทั้งน้ำซุปหมู หมูน้ำน้ำใส เออเป็นน้ำใสเล้ง
มีปลาเส้นแล้วก็ลูกชิ้นราคาสามสิบบาทเท่านั้น หรือถ้าจะเป็นไก่น้ำใส ครับ
ตีนไก่ปีกไก่บนเลือดก็สามสิบบาทเหมือนกันถ้าเป็นน้ำต้มยำน้ำข้นสี่สิบบาท อยากกินตีนไก่
เย็นตะโฟก็สี่สิบบาท มากมายหลากหลายค่ะคุณ มีแบบเย็นตะโฟด้วยเหรอ
ไส้หวานก็มีเหมือนกันนะคะเผื่อใครชอบ
ข้าวโพดกุยช่ายกะหล่ำปูอัดหมูสับจานละสิบบาท
เห็นไหมราคาย่อมเยาว์แบบนี้ลูกค้าตรึมโต๊ะแน่นนะคะ
ตรงข้ามวัดโป่งไผ่ตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรีนะ
เจ้าของร้านก็คือคุณอภินพรค่ะ
ก่อนหน้านี้เธอทำธุรกิจส่วนตัวแหละแต่พอเศรษฐกิจไม่ดี
ผลกระทบจากโควิดเธอก็เลยมาทำร้านก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ
เพราะว่าเธอชอบอยู่แล้วไปตระเวนกินตามร้านต่าง
ไม่ถูกอกถูกใจเลยหาสูตรมาทำเองซะเลย
ปรับปรุงสูตรจนลงตัวค่ะแล้วก็นำมาขายแบบนี้นะคะ

ใครจะไปนะคะ แวะรับประทานได้ค่ะ ครับ
ร้านอยู่พิกัดตรงข้ามวัดโป่งไผ่นะคะอยู่ที่ตลาดโป่งไผ่

ร้านเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะ